คือเป็นความผิดพลาดของทั้งตัวตูมและทางทีมงาน

มะตูมอ่านตามสคริปต์ที่ทีมงานวางไว้ให้

แล้วก็อาจจะเป็นการให้ข่าวที่ผิดไปทำให้แฟนๆของวง iKON ไม่พอใจในส่วนนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้มะตูมจัดเวลาเดิมนะครับจะออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง

ตกใจมากครับไม่คิดเลยว่าจากที่แบบแฟนๆเขาติดตามเราชื่นชมเราในรายการแฉพอมาวันหนึ่งเราแบบผิดพลาดไปนิดเดียว
โอ้โหกระแสกลายเป็นลบเป็นโดนเละเลยครับ
ก็ก็แต่จริงๆเราก็ชินกับการโดนด่าอยู่แล้วครับ
คือเราเรารู้สึกแบบคนเรามันมันมีทั้งมุมที่แบบ
เวลาเราอ่านอัปเดตอะไรที่มันดีที่คนเขาชอบ

เขาก็สอนเราว่าเวลาจะอ่านข่าว
หรืออะไรอย่างเงี้ยกรุณาสแกนก่อน

คือมะตูมน้อมรับผิดที่เป็นคนอ่าน
แต่มะตูมก็ต้องยอมรับว่าทั้งทีมเราผิดกันหมด

ครับพออ่านคอมเมนต์แล้วรู้สึกจุกไหมครับกับการที่

ในขณะตอนนี้เช่นเดียวกันครับ

ต้องให้ทีมงานดูให้ดีกว่าเดิมและ
อาจจะต้องแบบเช็คแล้วเช็คอีกเพราะจริงๆแล้วใน

แต่เราไม่สามารถรู้เลยว่าไอ้ข่าว
ที่มันออกมามันมีต้นทางไหม

อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องทำให้เราแบบ

พอเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นทำให้เรารู้สึกเสียศูนย์ไปเลยไหมครับ อ๋อ
ทำให้เรารู้สึกแบบไม่ใช่สักจะอ่านอะไรก็อ่านแล้วนะ

คือจริงๆเมื่อเช้ามะตูมแอบมา late นิดนึงด้วยอะครับ
ก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้ปกติแล้วอะ
ในรายการแฉจะมีทีมงานมา brief ทุกเช้าอยู่แล้ว

เขาจะไปเช็คอีกรอบแต่อันนี้คือเราไม่ได้เช็คข่าว

สัญญาว่าจะพยายามไม่ให้อ่านข่าวที่มันแบบแบบเสียหายไปถึงตัว
ข่าวก่อนขอโทษแทนทีมงานด้วยนะครับ

ประเด็นหนึ่ง เออ ไปที่บ้านเพื่อน ค่ะ บ้านเพื่อนของ
บ้านเพื่อนเราไฟดับเลย บ้านเพื่อน บ้านเพื่อนไฟดับเลยค่ะ

เพราะว่าตัวต้นหอมเองมีโอกาสมาปรึกษาเรื่องนี้กับเราหรือ
อยู่แล้วครับพี่หอมกับมะตูมเป็นพี่น้อง
เราเรารักกันเราเราเติบโต
คือตูมเติบโตในวงการนี้มาด้วยเขา

กำลังใจครับผมจริงๆแล้วเวลานี้พี่หอมต้องการกำลังใจ
แต่ว่าเนื่องด้วยจากว่านางงานเยอะมากมากจริงๆอะครับ
ก็เลยทำให้เรามองว่าพี่หอมจริง ๆ เขาเป็นคนที่สามารถ
ฮิวตัวเองได้นะเขาเป็นคนแข็งแรงระดับหนึ่งนะ
เราก็เลยมองว่าและอีกอย่างมีน้องปกป้องมาด้วย
แต่ตูมรู้ว่ามันไม่เหมือนเดิม ตูมตูมรู้รู้
ไม่ ไม่รู้ครับ อืมตัวเรามีโอกาสได้เจอกับฝ่ายชายตัว
เจอบ่อยครับเจอบ่อยเพราะว่าน้องซันก็ยังเป็นน้อง
ก็ยังอยู่ในวงการเราต้องเจอตามรายการต่างๆอะไร
เดินชนกันแทบทุกวันทุกวีคอยู่แล้วครับ

ก็ ก็ยิ้ม ไม่รู้ทำอะไร อะไรนะครับ พอได้คุยกับสามีไหมคะ ทางสา

เขาจะปรึกษาทำไมในเมื่อเขาเขารู้อยู่แล้วว่าตูมก็เป็นน้องพี่หอมอะไร
คือจริงๆแล้วตูมมองว่าเรื่องความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคน
เราก็ไม่กล้าที่จะไปแบบให้คำปรึกษาอะไรได้มาก

อะไรอย่าง เงี้ยก็เลย แต่ เราก็เคารพทุกการตัดสินใจของของพี่เรา
คือถ้าเราไม่เคารพเราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอะพี่

มะตูมเชื่อว่าวันที่เขาสองคนอะมาตกลงใจเป็นแฟนกัน
ทุกคนก็ช็อกเราก็ช็อกเราก็ไม่รู้

หรือเปลี่ยนสถานะไปในอีกรูปแบบหนึ่งหรือเปล่า
อันนี้ต้องให้เขาออกมาพูดเองตูมไม่ได้พูดนะ

ก็คือตุมมองว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนจริงๆอะครับ
เราก็แค่ได้แบบให้กำลังใจคนที่เจ็บ
แล้วก็แสดงความยินดีกับคนที่เดินต่อได้ดีกว่า